คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่จังหวัดตรัง
พาไปหาสมบัติใต้ท้องทะเล
ไม่ใช่ตำนานแต่เป็นเรื่องจริง
ที่หาดปากเมงจังหวัดตรังนะ
เขาไปพบเหรียญทั้งของเก่าของใหม่
แล้วก็ของมีค่าถูกซัดเกยชายหาดเลยนะคะ
จะลงไปเก็บแบบนี้คุณคุปตนันบอกแล้ว
ดูเรื่องสภาพอากาศด้วยนะเผื่อขึ้นลมแรงนะฮะ

ในตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ

เพราะว่ามีเหรียญจำนวนมาก

บางคนพบพระเครื่องด้วยนะคะ

มีทั้งเหรียญโบราณมีทั้งเหรียญปัจจุบัน
บางคนเก็บได้วันละมากถึง สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน

ชาวบ้านคาดว่านะคะน่าจะมาจากนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำนั่นแหละ
แล้วก็มีเศษเหรียญติดตัวลงไปด้วย
หล่นลงไปใต้ท้องทะเล
ส่วนพระเครื่องก็อาจจะขาด

ก็คือการใส่สร้อยแล้วก็ลงไปเล่น น้ำนั่นเอง อ๋อ อ๋ อ

ก็คือที่เขาบอกก็คือมีทั้งเหรียญใหม่แล้วก็เหรียญเก่านะคะ

ถ้าปกติแล้วหล่นก็คือหล่นไปอยู่ใต้ท้องทะเลเลย
แต่ว่าอันนี้ซัดมาถึงชายฝั่งได้

ครับหรือว่าคลื่นลมแรงช่วงนี้ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ